กรณีน้ำป่าไหลหลากจากเขาใหญ่

แล้วก็เข้าท่วมพื้นที่ปราจีนบุรีนะครับ
ทำให้บ้านเรือนของประชาชนถูกน้ำพัดเสียหาย
และมีบ้านหลังหนึ่งถูกน้ำพัดหายไป
พร้อมกับคุณลุงคุณป้าที่พักอาศัยอยู่นะฮะ
ทีมค้นหาพยายามหาร่างของคุณลุงคุณป้ามาสี่วัน

ลูกสาวของคุณลุงคุณป้านั้นเสียใจอย่างหนัก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปทำบุญทอดกระถิ่นมาด้วยกัน
ไม่คิดว่าพ่อแม่จะเสียชีวิตนะฮะ

ไม่เป็นไรครับ นะครับ โอเค อ่าแค่นี้เลยค่ะขอบคุณ ไปลง

เสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นมาของนางสาวธิดาอายุสามสิบเอ็ดปี
หลังเจ้าหน้าที่พบร่างของนายสำเนียงอายุ หกสิบห้า ปี
และนางโออายุห้าสิบเก้าปีพ่อและแม่ของเธอ
หลังจากถูกน้ำป่าพัดขณะนอนหลับอยู่ในบ้าน
เมื่อกลางดึกของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เหตุเกิดที่บ้านวังใหม่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
สภาพบ้านถูกน้ำพัดพังทั้งหลังไม่เหลือเขาสภาพเดิม
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านกว่า สามร้อย คนระดมกันค้นหานานกว่า สี่ วัน
กระทั่งมาพบศพหลังได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมา
พร้อมกับแมลงวันบินว่อนบริเวณจุดพบศพที่ถูกทับไว้

ลูกสาวของผู้เสียชีวิตเปิดเผยทั้งน้ำตา
ทันทีที่เห็นร่างของทั้งสองคนก็มั่นใจว่าคือพ่อกับแม่
เพราะจำอัตลักษณ์ทั้งรูปร่างและสีผิวของพ่อแม่ได้หมด
ยอมรับว่าทำใจไม่ได้
ต้องมาเสียพ่อกับแม่จากเหตุการณ์นี้
เพราะทุกอย่างรวดเร็วเกินไป

พอมาเจอเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจากนี้จะวางแผนชีวิตอย่างไร
ส่วนเรื่องบ้านที่ถูกน้ำซัดพังทั้งหลัง
เธอจะสร้างใหม่เพื่อให้พี่ชายเข้ามาอยู่
และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่และชาวบ้านทุกคน
ที่เข้ามาช่วยกันค้นหาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้

รูปร่างสีผิวค่ะ
พอเจอศพพ่อเสร็จสักพักหนึ่งกลับบ้านไปก่อน
แล้วก็เขาบอกว่าเจอแม่ก็เลยอยากมาเห็น

พอมาเห็นครั้งสุดท้ายเป็นไงบ้างพี่

มันเหมือนทุกอย่างมันพังไปเนอะ

ทางนี้ก่อนเจอศพทั้งสองคนก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
เมื่อนางทองยุบอายุหกสิบปีหรือป้าน้อย
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้จุดพบศพ
เผยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานายสำเนียงผู้เสียชีวิต

โดยในฝันเธออยู่บริเวณป่ากล้วยหลังบ้าน
จากนั้นนายสำเนียงก็เดินเข้ามาหาเธอเพียงคนเดียว

จึงบอกเรื่องราวที่เธอฝันให้กับลูกชายทราบ
จากนั้นก็บอกลูกชายให้ช่วยออกตามหา
หลังจากนั้นประมาณ สามสิบ นาที
ก็พบว่าเจอร่างของนายสำเนียง
อยู่ใต้กอไผ่ที่อยู่ติดกับสวนมะละกอหลังบ้าน
ฝันว่าแกมาเรียกหาเรียกชื่อ
ก็เลยตื่นขึ้นก็เลยนอนต่อ
พอลุกตอนเช้าลุกขึ้นมาทำครัว
ก็เลยบอกแกบอกตะเลียง
ถ้าแกตายไปหลายวันแล้วก็ให้เขาเจอศพเถอะ

สงสัยเขาจะกลับบ้านเขาไม่ถูก
ด้านนายศักดาหงษาผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
และหัวหน้าชุดในการค้นหาเผยเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่
บอกว่าก่อนที่จะพบศพสองตายาย
ที่แผนการค้นหาวันนี้จะเป็นการค้นหาแบบปูพรม

ก่อนที่ตนจะไปจุดทูปขอขมาพระแม่ธรณีและพระแม่คงคา
หลังจากนั้นไม่ถึงห้านาทีก็พบศพนายสำเนียง

และหลังจากที่พบศพทั้งสองคนเป็นที่เรียบร้อย
ก็ถือว่าภารกิจของชุดค้นหาเสร็จสิ้นแล้ว
สำหรับศพสองตายายเจ้าหน้าที่
ได้นำไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศจังหวัดปราจีนบุรี
เพื่อชนะสูตรถึงสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน